แต่ว่าหน้ากากสำหรับน้องหนูอาจจะหาได้ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
แต่มันก็มีวิธีเวทีที่ว่านี้คืออะไรอยากให้คุณผู้ชมไปดูกันเลยจ้า
น่าเอ็นดูจังเลย ค่ะก็คือหน้ากากมันใหญ่เกินไป น่ารักนะคุณเนาะ
มันทั้งหน้าเลยอะค่ะ แม่ก็เลยเจาะตาให้มองหน่อย
สมควรแล้วนะ ก็มันเป็นหน้ากาก ก็เลยปิดมันทั้งหน้าเลย ค่ะ อืม
มันไม่ใช่หน้าจมูกหน้าปาก เออ แหมเอ็นดูจริงๆนะ คะ ดู สิ
ดูทั้งน้องแล้วก็ชื่นชมทั้งไอเดียคือจริงเป็นการหยอกกันอะ
ก็เลยเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันทำภาพออกมาน่ารักเป็นการส่งเสริมให้ใส่หน้ากาก
โหนี่นี่ไม่ต้องเห็นอะไรเลย เออโผล่มาแต่ตาอย่างเดียวก็ถือว่าทำให้มันบันเทิงให้มันมีความสุขขึ้น
แต่จริงแล้วมันก็คือใช้งานไม่ได้หรอกนะแบบนี้
แต่เป็นความน่ารักเห็นแล้วก็ไม่เครียด